คุณผู้ชมฮะวันนี้ก็มีข้อเรียกร้อง
จากกลุ่มของรถใหญ่เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าจะเคลื่อนตัวเข้ากรุงเป็นครั้งที่สอง
แล้วนะ หลังจากก่อนหน้านั้นมีการเคลื่อนขบวนแสดงพลังใช่ค่ะ

เพราะว่าโอ้โหมันจะทะลุสามสิบบาทไปแล้ว
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยก็เป็นการแสดงพลังเป็นอะไรนะ
มันส่งผลให้ราคาน้ำมันลดลงมาด้วยวันนี้หรือเปล่า เออคือเขา
เขาอยากจะตรึงให้มันได้มากกว่านั้นคุณ
ส่วนราคาน้ำมันที่มันลดลงวันนี้มันเป็นไปตามกลไกอยู่แล้วนะครับ
นี่ฮะกิจกรรมแสดงพลังของคนขับรถใหญ่รถบรรทุกต่าง
ที่สหพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยจัดขึ้นนะครับ

แล้วก็ยกระดับมาตรการในการกดดันรัฐบาล
ตรึงราคาน้ำมันดีเซลเพื่อลดผลกระทบธุรกิจภาคการขนส่ง
โดยสิงรถบรรทุกประมาณห้าร้อยคันนะคุณนะจากทั่วประเทศ
เคลื่อนไหวบุกกรุงเทพครับ
โดยจะเคลื่อนเข้ามาสี่เส้นทางดังนี้นะฮะ ค่ะ
เส้นทางที่ว่าทางถนนสายเอเชีย
จะเริ่มต้นจากสถานีตรวจสอบน้ำตรวจสอบน้ำหนักบางปะอิน
ขาเข้าอายุทยาเนี่ยนะคะอันนี้คือทางที่หนึ่ง

ก็ไปเริ่มต้นจากลานหน้าประตูสองท่าเรือแหลมชะบังที่ชนบุรี
คุณผู้ชมดูตามกราฟิกหน้าจอของเราไปเลย
ส่วนทางที่สามคือมาทางบางนาตราดค่ะ

เมื่อเช้าคุณภูริพัฒน์ก็ไปตรวจสอบ
ตรงจุดที่เขารวมพลกันที่บางนาตราดกิโลเมตรที่สิบสอง

เพราะว่านัดรวมตัวกันที่บางนาตราดนะฮะ
แล้วก็วิ่งขึ้นทางด่วนบางนา

กระทรวงพลังงานถนนวิภาวดีรังสิตเลย

ใช่ค่ะส่วนเส้นทางที่สี่เนี่ยคือถนนกาญจนาพิเศษค่ะ
ถนนเพชรเกษมถนนเข้าถนนบรมราชชนนานี

ตรงที่ว่าโอ้โหเข้ามาเส้นต่างที่รถจะเยอะเหมือนกัน
ถนนจรรย์สนิทวงวงสว่างถนนรัชดาพิเศษ
เลี้ยวซ้ายเข้าห้าแยกรัฐพร้าวแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าแคร์ไลน์
แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายเข้าถนนกาญจนาพิเศษ
อันนี้จะเป็นวงกลมหน่อยแต่ว่าโอ้โหเส้นตรงที่ผ่านเนี่ย

คุณแล้วคิดดูสิอยู่ห่างจากไทยรัฐไปประมาณเกือบสองโล
กระทรวงพลังงานแล้วก็อยู่ใกล้กับทางปตทด้วย ใช่ฮะ
จริงเขาก็มีกำหนดการที่จะมานัด
แล้วก็มีการแถลงข่าวสักช่วงประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งวันนี้
บ่ายโมงครึ่งมุ่งหน้ามาที่ด้านหน้าของกระทรวงพลังงาน
ก็จี้ให้ตรึงราคาน้ำมันดีเซลให้อยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท
แล้วก็เขาบอกว่าระหว่างการจะแถลงข่าว
ทั้งขาเข้าและขาออกรวมกว่า ห้าร้อย คัน
ดังนั้นขอความร่วมมือประชาชนที่อาจจะมีความจำเป็น
ต้องใช้เส้นทางนี้นะฮะให้ตรวจสอบเส้นทาง
แล้วก็หาทางเลี่ยงเอาไว้ด้วยนะครับ
ด้านของประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย

เปิดเผยว่ามีรถบรรทุกเข้าร่วมกิจกรรมพันกว่าคันนะ
ประกอบด้วยรถบรรทุกทุกประเภทขนส่งสินค้า
อุปโภคบริโภคสินค้าเกษตรวัสดุก่อสร้างมาหมดครับ
รวมถึงรถเครนก็มานะคุณ
รถโดยสารไม่ประจำทางหรือว่ารถเช่าเหมา
เริ่มเคลื่อนขบวนในทุกเส้นทางตั้งแต่เก้าโมง

สำรวจตรวจสอบมาตั้งแต่เช้าในการเคลื่อนขบวน

มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแลด้านการจราจร
ลดผลกระทบต่อประชาชนนะครับ
ตำรวจก็บอกว่าขออภัยผู้ใช้เส้นทางไว้ก่อน
แล้วก็ทางสาพันธ์เองก็ขออภัยที่ต้องรบกวนผู้ใช้เส้นทาง
เพราะครั้งนี้จำเป็นต้องจัดกิจกรรมจริงนะครับ
เพื่อเป็นการยกระดับในการกดดันรัฐบาล
ตรึงราคาน้ำมันดีเซลก็ยังย้ำอยู่ที่ราคาเดิมขอ
สิบห้า บาทต่อลิตร จะไม่กระทบต่อธุรกิจภาคการขนส่งนะครับ ค่ะ อะ ทีนี้ทางด้านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงพลังงานอย่างนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาเนี่ยนะคะ ตอนนี้อยู่กระบี่นะ
ไปประชุมคอรมอกับนายกฮะ
ประชุมคอรมอสัญจรนัดแรกนะครับ

ใช่ให้สัมภาษณ์ก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าทางผู้บริหารกระทรวงพลังงานไปรับข้อเสนอแทนแล้ว
เพราะวันนี้เขาจะมายื่นข้อเสนอถูกไหมคะ
ทีนี้ตอนนี้ตัวคุณสุพัฒนภงคืออยู่กระบี่ไง
เดี๋ยวพอได้ข้อเสนอแล้วจะเอาข้อเสนอมาพิจารณา
ต้องดูนะว่าจะมีการปรับปรุงใหม่หรือว่าจะยังไงไหม

แต่ก็จะตรึงราคาน้ำมันตามข้อเสนอเดิม
ข้อเสนอเดิมเนี่ยคือไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตร
คือเขาบอกว่าเนี่ยจะเดี๋ยวต้องดูของใหม่
ตัวเลขที่เขาบอกว่ามีการเสนอมา ยี่สิบห้า เนี่ยอันนี้ต้องไปดู
เพราะว่าจริงแล้วที่ผ่านมาท่านรัฐมนตรีก็บอกว่า
ก็ทุกรัฐบาลก็พยายามตึงราคามาเท่านี้ตลอด
ให้ลงไปต่ำกว่า ยี่สิบห้า บาทต้องดูความเป็นไปได้ด้วยนะคะ
ก็ต้องดูกันนะฮะสำหรับการเคลื่อนไหวของบรรดารถใหญ่เขาวันนี้

เขาก็เรียกร้องนะฮะยี่สิบห้าบาทอยู่นะครับ
ดูการตอบรับจากภาครัฐซะหน่อยนะฮะ